พูดถึงไทยรัฐทีวีก็มีรายการดีเยอะแยะไปหมดเลย

ใช่ก่อนหน้ารายการเราวันจันทร์ถึงวันศุกร์

ทีนี้มันก็มีเกิดเหตุกรณีเกิดขึ้น

มีชาวบ้านที่ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
กำลังนั่งดูรายการถามตรงกับจอมขวัญอยู่
โอ้โหภรรยาเหลือไปเห็นอะไรยาวดำ
อยู่ที่ที่นอนงูจงอางฮะ

ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาจับนะครับ
ตอนที่ไปจับเนี่ยมันอยู่ที่หัวที่นอนเนี่ย
อันนี้เป็นภาพที่ตอนเอาใส่ถุงแล้วนะฮะ
ตอนไปจับตอนแรกเนี่ยโอ้โหมันสู้นะมันสู้นะงูจงอางอะ
นะฮะก็เจ้าหน้าที่นี่ก็มาช่วยกันนะครับมาช่วยกันนะครับ
อันนี้ก็เอาออกมาข้างนอกนะฮะ
อยู่ดีปากถุงมันเปิดครับหลุดมาอีก
สี่เมตรคุณเข็มมาสอน
ช่วงนี้ก็ระทึกอีกรอบหนึ่งตัวดำเมี่ยมยาว
แต่ตอนนี้หมดสภาพงูจงอางแล้วคิงคอปร่า
คอหักเลยแต่ไม่ได้ตายนะฮะเขาใส่บวกนะครับ
ก็มันเลื้อยเข้าไปที่ห้องนอนของ นายธนงชัยพรมทองนะฮะ
เป็นเจ้าของบ้านบ้านเล็กที่หนึ่งสามเจ็ดหมู่หก
ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยนายธนงบอกว่าตอนที่ตนกับภรรยากำลังนั่งดูทีวี
รายการถามตรงกับจอมขวัญอยู่ทางไทยรัฐทีวี
อยู่ที่ห้องโถงของบ้านอยู่อยู่ก็มีงูตัวสีดำขนาดใหญ่
เข้ามาในบ้านแล้วก็เข้าไปขดอยู่ที่ที่นอน
ร้องเสียงดังลั่นบ้านตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
พอตนตั้งสติได้ก็โทรตามกู้ภัยครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิสัทธาสามัคคีแล้วก็ชาวบ้าน
ชาวบ้านก็มาช่วยกันจับนะฮะความยาวสี่เมตรหนักสิบห้ากิโลกรัม
คาดว่าคงมาจากสวนยางพาราที่ปลูกอยู่ลายล้อมรอบบ้านนั่นแหละ
คงจะหนีอากาศหนาวอากาศเย็นมาหาที่อุ่นอุ่นอะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ใช่ครับเพราะว่างูจงอางนี่เป็นสัตว์สงวนด้วยนะ
อ่านะฮะก็ต้องปล่อยนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าคืนนั้นยังไง ค่ะ
ได้ดูไทยรัฐนิวโชว์ต่อหรือเปล่า ก็จับงูเสร็จก็นั่งดูไทยรัฐนิวโชว์ต่อนะ
ฉันว่าอย่างนั้นนะจะมีกระใจดูหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับ